ดิฉันจะพาไปร้านนี้โดยเฉพาะใครที่ชื่นชอบชีสคุณผู้ชม
มันจะช่วยดับความเผ็ดความร้อนความแซ่บได้

จะเป็นเมนูอะไรคุณพร้อมแล้วนะคะ

คุณผู้ชมค่ะได้เวลาแห่งความอร่อยกันแล้ว
วันนี้เนี่ยขอเป็นแนวอาหารฝรั่งฝรั่งนิดหน่อยแล้วกันนะคะ
กับเมนูขนมปังอบชีสค่ะ
คุณผู้ชมร้านนี้นะเขาให้ชีสแบบถมเมื่อหน้าขนมปัง
อย่างทะลักทะล้นทลายแบบขั้นสุดเลย

ร้านโจนี่โทสเป็นร้านของคุณพันธ์พงธรน้อมกรานค่ะ
ไอเดียมาจากการที่อยากจะทำธุรกิจ
ขายอาหารขายขนมที่ทุกคนสามารถมานั่งกินได้
ในราคาสบายกระเป๋าก็เลยเกิดเป็นร้านนี้ขึ้นมาค่ะ
จุดเด่นของที่นี่ก็คือขนมปังแผ่นหนา
ที่โรยหน้าด้วยเครื่องต่างอย่างจุใจ
แล้วก็ประโคมชีสสองชนิดที่นำเข้าจากฝรั่งเศสและอังกฤษแบบไม่อั้นเลยนะคะ
เพราะว่าอยากจะให้ลูกค้านั้นได้อิ่มอร่อยเต็มปากเต็มคำค่ะ
อ่าในที่สุดเราก็มาถึงร้านนี้แล้วค่ะ
เห็นแล้วต้องบอกเลยว่าสายชีสเนี่ยต้องยอมละลายนะตรงนี้เลยค่ะ
ขอแอบดูใกล้ เห็นแบบนี้แล้วต้องลองค่ะ
คุณผู้ชม ชีสแน่นๆเนืองๆแบบนี้
ดิฉันว่าถูกใจสายชีสแน่นอนนะคะ

เราไม่มีทุนปุ๊บแล้วเราเห็นเศษไม้ข้างทาง

เศษไม้ลังอะ ที่เขาขนของมาทิ้งไว้อะ อ่า ค่ะ
เราก็มองว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันยังอยู่
เนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับมาจิกไป
ประมาณนั้นก็เลยเอามาแล้วก็มาทำเป็นโต๊ะเก้าอี้
เป็นที่มาของโจร หรือเปล่า โจรใช่ ก็คือโจรก็คือเหมือนโจรขโมยของ toast ก็คือขนมปัง ก็เลยเป็นอ่า ค่ะ
ตอนแรกมันเป็นโจรโทสมันดูตลก เลยเติมคำว่านี่ ครับ อ่าอ๋ อมันก็มาเป็นโจนี่โซ มีกี่หน้าบ้างคะเนี่ย
มีถ้าเกิดขนมปังแผ่นเนี่ยมีประมาณ ยี่สิบกับ

แต่นอกนั้นก็มีอีกเยอะซึ่ง
ซึ่งเวลาเรามาออกงานเนี่ยเราจะเอามาได้แค่นี้
สำหรับเมนูที่มาแล้วต้องสั่งนะคะ
ขอแนะนำเป็นขนมปังผักโขมอบชีสค่ะ
ที่ใช้ขนมปังแผ่นหนา
ทาด้วยเนยสดสูตรเฉพาะของทางร้าน
โรยหน้าด้วยผักโขมแล้วประโคมด้วยชีสแบบไม่อั้นค่ะ
จากนั้นเอาเข้าเตาอบร้อนให้เหลืองกรอบให้ชีสละลายเยิ้ม
จากนั้นเอาออกมาจากเตาหอมกรุ่นใช้ไฟเบอร์หน้าชีสให้ไหม้เกรียมพอหอมฉุย
แล้วก็โรยด้วยเครื่องเทศสูตรเฉพาะของทางร้านเพียงเท่านี้ก็อร่อยอร่อยแล้วล่ะค่ะ
คุณผู้ชม เข้าใจคำว่าฟินก็วันนี้แหละ
คือแบบว่าชีสทะลักทะล้นแบบ เค็มๆมันมานิดนึง สุดยอดจริงๆนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยากจะกินแบบนิวเนี่ยจะหาซื้อที่ไหนล่ะคะพี่โจน
ตอนนี้ติดตามได้ที่แฟนเพจเลยครับ โจ นี่พอเลยแฟค่ะ มีทั้ง
จัดส่งถึงบ้านด้วย ใช่ครับสั่งมาก็ส่งให้
เยี่ยมยอดไปเลยนะคะคุณผู้ชมแบบนี้นะคะ สายกินไม่ควรพลาดนะจ๊ะ